ช่วงจังหวะก่อนถึงงาวเนี่ย

ลุงลุงขับลุงง่วงหรือเปล่า

เพราะว่าตีมารอบที่สองแล้วซึ่งเป็นช่วงเทศกาลนะครับผม
แล้วก็พอไปถึงหน้ามอนอพยาว ก็เกิดอุบัติเหตุ
รถตกถนนชนต้นไม้ครับผมน้องสาวผมเสียชีวิต
คาที่ ส่วนส่วนหลานสลบ กะโหลกร้าวขาหัก
ที่ฟ้องมาในในคดีแพ่งเจ็ดราย
ยังไม่ได้รับการเยียวยา จาก ผู้ละเมิดหรือว่าจำเลยเลย
ได้รับเพียงเบื้องต้นจากพรบผู้เสียชีวิต สองแสน บาท
แล้วก็ค่าปลงศพเท่านั้นเองครับ
ก็ต้องรอคำสั่งศาลนะครับ
แต่ว่าในระหว่างการรอเนี่ยถ้าคู่กรณีเขาเห็นข่าวนี้
แล้วเขาอยากจะเยียวยาเขาก็สามารถมาเยียวยาได้นะครับ
ก็วิงวอนให้ทางบริษัทรถตู้ที่ประสบเหตุรับผิดชอบผู้โดยสาร
ด้วยนะครับ แต่จะบอกว่าถ้าเงินจ่ายมาเนี่ยทางครอบครัวคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะฮะ

อยากให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยช่วยดำเนินการติดตามคดีนี้ให้ด้วยครับอีกแรงหนึ่ง
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเมื่อสุดท้ายศาลมีคำสั่งให้จ่ายเงินเขาจะมีจ่ายหรือเปล่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจากกรณีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าสาม
กรณีที่ที่ในข่าวเรียกนะคะในข่าวเรียกว่าคดีแพรวาเนี่ย
เหตุรถยนต์เท่านั้นมีอีกหลายแบบเลยนะคะ

แล้วก็บางส่วนเราก็ยังทำข้อมูลให้อยู่
แล้วถ้าพร้อมก็จะมาออกรายการเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีคดีลักษณะอื่นอีกเช่นเดียวกัน
ที่มองว่าถ้าสังคมช่วยกัน
ก็จะช่วยพวกเขาให้ได้รับความยุติธรรมได้นะคะ

ก็จะทำให้กลไกเดินไปไม่ช้าอย่างที่เขารู้สึกนะคะ
อันนี้มีความใกล้เคียงกันกับคดีที่เราคุยกันไปนะคะ
คดีของแพรวาเนี่ยอยู่หลายลักษณะทีเดียว
แน่นอนเกิดเหตุการณ์กับรถตู้นะคะ

ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรม

สู้กันสุดเท่าที่จะใช้สิทธิ์ได้นะคะ
ในขณะที่ถ้าโปรยหัวรายการเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นแหล่งข่าวพูด

ถ้าการเรียกร้องความยุติธรรมครั้งนี้

คนที่ได้รับผลจะไม่ใช่คนในครอบครัวผู้เสียชีวิต
แบบสามีภรรยาลูกไม่ใช่แล้วนะคะจะไปเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตเพราะว่าตัวหนึ่งหนึ่งในผู้โดยสารที่เกิด
เหตุ เสียชีวิต สามีเสียชีวิตแล้วก็ลูกเสียชีวิตแต่ว่าสามีกับ
ลูกเนี่ยคือคนละลักษณะกันนะคะเท่ากับว่าในครอบครัวไม่เหลือใครแล้ว
ที่จะได้รับ สิทธิประโยชน์ต่างถ้าได้นะคะก็จะเหลือแค่คุณแม่
ซึ่งคุณแม่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วคนที่มาร้องเรียนให้รอบนี้ที่คุณผู้
เห็นในภาพข่าวเป็นพี่ชาย พี่ชายต้องมาลื้อใหม่หมดเลยนะคะ
เพราะตัวเองไม่ได้ไม่ได้เป็นคนจับเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเพราะ
คนที่จับเรื่องนี้คือสามีของคุณกัญญารัตน์ซึ่งเป็นหนึ่งใน
ผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเพราะฉะนั้นพี่ชายก็กลับมาเริ่มใหม่หมด
เลยคือกลับมาอ่านใหม่หมดเลยถามใหม่หมดเลยแล้วก็กลับมาทวง
ความยุติธรรมให้น้องใหม่หมดเลยเพื่อคุณแม่นะคะวันนี้สอง
ท่านที่จะคุยกันกับดิฉันนะคะท่านแรกคือคนที่พาไปร้อง
เรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธาน
เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะและอีกหนึ่งท่านค่ะ
คุณภาสกรดวงจิตนะคะเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นะคะสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะเรียนเข้าใจถูกนะคะคือคุณภาสกรต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย
เพราะว่าตอนแรกเป็นสามีของผู้เสียชีวิตที่ตามมาตลอด
คือถ้าเราได้คุยกับเขาเขาก็จะละเอียดมากว่า
เขารู้สึกว่ามันช้าตรงไหนไปติดขั้นตอนตรงไหนไหมตรงไหนต้องกลับไปกลับมาบ้างนะคะ
เขาจะรู้ละเอียดแต่ทีนี้น้องเขยก็เสียเช่นเดียวกัน

ว่าน้องเขยกับลูกชายไม่ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์

เอาตัวคุณกัญญารัฐก่อนนะคะคุณกัญญารัฐนี่เสียชีวิตในเหตุการณ์

ใช่ไหมคะเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นช่วงเทศกาลเลยนะคะ

เหตุการณ์เกิด สามสิบเอ็ด ธันวาคม

มันนานแล้วเนอะแต่เหมือนมันเพิ่งเกิดนะพอต้องพูดใหม่
คุณแม่วันที่หนึ่งเป็นวันเกิด

คือไม่ได้กลับแค่เทศกาลกลับไปวันเกิดแม่ด้วย
เกิดแม่น้องจะต้องกลับทุกปีครับผม

โลวิ่งถนนแถวนั้นสักกี่นาทีคะ

นาทีถึงแล้วยิ่งไปเวลานั้นด้วยนะ

ค่ะ คุณแม่ก็จะต้องรอลูกกลับบ้านทุกปี
ใช่ครับแม่ต้องรู้อยู่แล้วว่า
ประมาณไม่เกินตีสี่ลูกต้องถึงแล้วล่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่หน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรนะ

จริงที่บ้านเนี่ยเป็นคนพยาว

แต่ว่าคุณพี่คือคุณพัศกรเนี่ยไม่ได้อยู่พยาว

ใครเป็นคนรับสายโทรศัพท์การแจ้งคนแรกเลยคะ

ก็คือตกใจมากคุยอะไรไม่ออกเลย

เพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันด้วยบอกเฮ้ยตั้งสติให้ดีนะ
ผมก็เฮ้ยมีอะไรวะ ก็ไม่คิดว่าเป็นเป็นน้องหรอก ไม่คิดจริง
เราก็คิดถึงคนที่บ้านแม่เนาะแม่อยู่

บอกให้ตั้งสติให้ดีนะพอมันพูดเสร็จ

ก็ว่างงู
เพื่อนที่โทรมาบอกคุณภาสกรนี่รู้รายละเอียด

เพราะว่าที่เขาโทรมานี่มันเจ็ดโมงกว่าแล้ว

แล้วก็ตอนนั้นให้
รายละเอียดไหมคะว่าลักษณะการเกิดเหตุเกิดจากคนขับหลับใน เกิดที่ไหนหลานเป็นยังไงคือได้รายละเอียดอะไรบ้างคะ ไม่
ตอนนั้นไม่ได้ครับผมไม่ได้ตอนตอนหลังจากที่ผมไปถึงพะเยาแล้วแล้วก็ ไปเจอกับผู้ประสบภัยคนอื่น ที่ที่ไปรวมตัวกันที่โรงพัก หลายหลายอีกหลายวันอยู่ครับ แต่พอไปถึงบ้านก็รู้ว่ารถตู้หลับในแล้วก็ตกถนนชนต้นไม้ เบื้องต้น
ด้านหลังของคนขับครับ ติดกับคนขับเลย หลานหลานชายจะนั่งนั่งหลังเลย
หลังของคนขับเลย ส่วนส่วนน้องสาวก็จะเบี่ยงมานิดนึงอ่า อ่า
มันจะเป็นเบาะคู่ครับผม ใช่ครับติดกระจก อ่าคือลูกนั่งในติด
ติดกระจก อ่าติดหน้าต่าง อ่า แล้วหลานชายสิบขวบ ครับผม ติดหน้าต่างครับผม
เนี่ยน้องน้องเป็นยังไงบ้างคะบาดเจ็บยังไงบ้าง บาดเจ็บก็คือ
สมองกระทบกระเทือนแล้วก็กระโหลก แล้วก็บริเวณหัวนี่เย็บประมาณสามสิบ
เข็มถ้าจำไม่ผิด สามถึงสี่สิบเข็มแล้วก็ขาด้านขวาด้านบนหัก อืม อืม
เขารักษาตัวอยู่นานไหมคะ ใครเป็นคนดูแลคะตอนนั้น นานนานหลายเดือน อย่างนี้
ตอนนั้นพ่อครับผม คุณพ่อเขาเขาทราบตอนไหนว่าคุณแม่ไม่อยู่
ด้วยแล้วคะ อืมรู้สึกจะเผาแล้วครับ ถามหาแม่สิ ตอนนั้นก็ยังเบลอๆอยู่
อืมรักษาตัวใช่ไหมคะ อ่า ใช่ครับอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย เขาอยู่โรงพยาบาลหลาย
เดือน ค่ะ หลังจากที่ มีงานศพคุณแม่แล้วก็ถึงรู้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับหลายวันหลายวันอยู่ ใช่พ่อเขาเป็นคนบอก พ่อเขาเป็นคนบอก
แล้วเด็กเป็นไงบ้างคะ ก็ ก็คือเหมือนกับเขาไม่ค่อยรับรู้ความรู้สึก
อะไรเท่าไหร่ก็บอกก็พยักหน้าเฉยว่าเออ แม่เผาไปแล้วนะ
เมียตายที่เกิดเหตุนะเขาก็บอก ตัวเขาตอนนั้นนะคะตอนนั้นเขาจำได้ไหมว่า
เกิดเหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง อ่า เขาบอกเขาไม่รู้สึกเพราะเขาหลับมา
หลังจากเกิดเหตุนานแล้วเขาจะคุยได้ว่าความรู้สึกตอนนั้นเขาอะไรยังไง
ค่ะแล้วคุณภาสกรทราบไหมว่ารักษณะการเกิดเหตุเกิดยังไง
เพราะว่าในข่าวเนี่ยนะคะลักษณะที่เห็นเนี่ย
คือในข่าวก็บอกแค่คนขับหลับในทีนี้เรื่องราวที่เราทราบมา
เป็นยังไงบ้างคะเหตุที่เกิด ที่ผมได้คุยกับ คนอีสานนะคนอื่น
เขาบอกว่าช่วงงาวเนี่ยมันเป็นทางโค้ง ช่วงก่อนจะถึงงาวเป็นทางโค้ง
แล้วก็ อำเภออำเภอหนึ่งของของของ งาวเป็นชื่อของตำบลหรืออำเภอ
ลำปางก่อนจะถึงพยาว ลุงเขาจะกลับขับตกถนนทีละ ค่ะ
ก็ผู้โดยสารก็ทักทวงว่าลุงลุงง่วงไหมอ่า
คนขับก็บอกว่าง่วงเพราะว่าสองเที่ยวแล้วไม่ได้หลับ
เพราะว่าเขาเขาตีเขาตีเขาเรียกว่าตีรอบอ่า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
บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปจอดที่พยาวทีเดียว ครับ แล้วก็
จากงาวมาถึงที่เกิดเหตุก็ประมาณสัก สี่สิบกว่าโลห้าสิบโลนี่แหละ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
คือตอนที่จะหลับในครั้งแรกตอนนั้นเนี่ย ผู้โดยสารเรียกเนี่ยคือ
คือใกล้จะตกถนนเหรอคะจังหวะที่ใกล้รถใกล้จะตก อ่าเป๋แล้วก็เรียกมา ครับผมเป๋
แล้วไม่ได้มีการหยุดพักใช่ไหมแบบ ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเข่า
ช่วงเขา ไม่มีห้องน้ำให้นั่งให้แบบล้างหน้าล้างตาอะไร
ใช่ครับใช่ครับ เอ่อ คุณลุงคนขับเนี่ยนะคะแกนั่งมาโดยที่ไม่ได้มี
อาจจะไม่ได้มีไม่ได้มีภรรยาไม่ได้มีเด็กรถอะไรช่วยประกบเลยคนเดียวเลย
ใช่ไหมคะมีผู้โดยสารนั่งมากับแกไหมคะด้านหน้าช่วงหน้า
ก็มีมีคู่หน้าที่คู่เดียวคู่คู่กับน้องสาวผม
คนนี้ก็เสียชีวิตภายหลังที่โรงพยาบาลรู้สึกจะไม่กี่วัน
ประมาณสองวันหรืออะไรครับค่ะเอ่อตัวคนขับบาดเจ็บอะไรบ้าง
บาดเจ็บสาหัสครับ ครับผม ครับผม บาดเจ็บสาหัส รักษาตัวอยู่นานไหม
ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่าขาหักหรือซี่โครงหักนี่แหละครับอ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้ามอนเลสวนเลยนะคะตอนที่เกิดเหตุ ครับผม
มีผู้โดยสารคนไหนเล่าให้ฟังไหมคะว่าจังหวะนั้นได้ทันเรียก
เหมือนตอนที่อำเภองาวไหมว่า คือก่อนจะเกิดอุบัติเหตุอะ
ได้ทันเรียกไหม มันมีอยู่คนหนึ่งอะที่ที่ที่ตะโกนเฮ้ย
อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็คือตกถนนเนี่ยมันต้นไม้อยู่ชิด
มากชิดกับชิดกับทางมากเลยมันเป็นร่องกลางอ่า
ต้นไม้ก็อยู่กลางกลางร่องพอดีเลยเฮ้ยปุ๊บเขาก็บอกชนเลย
คือไม่ได้แตะเบรก คือทางที่เข้าเนี่ยเข้าทางคนขับถูกไหมคะ
ใช่ครับ คือหัวรถทางคนขับอะเข้าไปเพราะฉะนั้นมันก็เลย
มันก็เลยเข้าที่ต้นไม้ที่อยู่เกาะกลางใช่ไหมคะ ต้น ใช่ครับ
ต้นไม้ใหญ่ไหม อ่าต้น มีใครพอจะบอกได้ไหมคะ ต้นสักใหญ่ครับ
ตั้งแต่ตอนนู้นเลยว่าเขาใช้ความเร็วเยอะไหมคะถึงถึงแรงขนาดนี้ อืม
ก็เขาก็บอกว่าขับไวอยู่นะคนโดยสารคนอื่นก็ถือว่าขับไวอยู่
รถโล่งไหมคะตอนนั้น โอ้ตีสามก็น่าจะโล่งเส้นนั้นก็จะโล่งหมดนะครับ
อ่าต่อให้เป็นช่วงเทศกาลอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ครับโล่งณตอนนั้นคือโล่งแล้วใช่ไหมคะ
เหตุจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสองราย สองรายครับ
คุณกัญญารัฐเป็นคนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับคนที่เสียชีวิตสองรายเนี่ยคือ
คุณกัญญารัฐเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วก็อีกหนึ่งคนที่คุณพัศกรบอกใช่ไหม
ครับผม ครับผม โรงพยาบาลพะเยาครับที่ไปเสียชีวิตหลังจากนั้น ที่โรงพยาบาล นะคะ
ในขณะที่ลูกชายของคุณกัญญารัฐอายุสิบขวบตอนนั้นรักษาตัวอยู่อยู่ในในกลุ่มของผู้บาดเจ็บ
ใช่ครับ ใช่ไหมคะทีนี้จากเหตุการณ์ครั้งนั้นแน่นอนมีการฟ้องร้องนะคะ
แต่ประเด็นปัญหามัน อันนี้ขอขอย้อนกลับไปคือถ้าดูข่าวคดีแพรวา
ก็คือคล้ายกันตรงที่ รู้สึกว่ารู้สึก ว่ารอนาน ครับ ครับ
แล้วที่รอนานคือรอแพ่ง แล้วแล้วแพ่งเนี่ยจริงถ้าคุยกันได้ก็จบได้
เรียนก็จะถูกทั้งหมดนะ อ่าสิ่งที่ทนายรณรงค์เห็นว่าเป็นปัญหาของของการมาร้องเรียนอันนี้คืออะไรคะ ใช่ครับ
คืออย่างแรกเลยนะครับมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานแน่นอนว่าสิทธิทางกฎหมายเราไม่ว่ากัน
แต่ว่าด้วยเมืองไทยตายตั้งแต่ปีห้าสี่ ในคดีอาญาเนี่ยรอลงอาญาสองปีนะ
เมื่อปีห้าหกเสร็จแล้วก็มีการฟ้องคดีแพ่งกัน
คดีแพ่งกับสารตัดสินปี ห้าแปด ให้ชำระมาประมาณ เจ็ดแสนกว่านะค่ะ

แล้วก็มาปี หกสิบ ศาลอุทธรภาคห้าก็ให้จ่ายประมาณล้านเจ็ดโดยประมาณ
แล้วก็มีการยื่นดีกากันต่อ โดยยังยังรอผลทางดีกาอยู่
โดยระยะเวลาที่มีการสู้คดีเนี่ยปรากฏว่าทางสามีกับตัวลูกก็เสียชีวิตระหว่างการรอผล
เลยแล้วในระหว่างการต่อสู้ก็ยังไม่มีใครได้รับการเยียวยาจากทางคู่กรณีโดยตรง
เอางี้ถ้าถ้าพูดตามสิทธิ์ตามกฎหมายเนี่ยคู่กรณีเขาใช้สิทธิ์นี้ได้ถูกไหมคะ

แต่ทีนี้โดยปกติแล้วถ้าเป็นคดีแพ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือก็มีความคาดหวังว่าจะคุยกันแล้วจบ

คือมามาร้องเรียนคราวนี้เนี่ย
เหมือนร้องขอความเห็นใจอย่างนี้มากกว่าป่ะคะ

เพราะคนที่คุณพาสกรเห็นใจไม่ใช่ใครอื่นคือคุณแม่

คุณแม่นะคะซึ่งคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้

คุณแม่ปกติอยู่บ้านกับใครคะที่พยาว

คือส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่นะครับ
กลางคืนพี่สาวจะมานอนเป็นเพื่อน

ขออภัยนะคะคือคุณพ่อไม่ได้อยู่แล้วเนอ
คุณพ่อเสียนานแล้วครับเสียนานแล้ว
คุณแม่เนี่ยนับตั้งแต่เกิดเหตุกับคุณกัญญารัฐเนี่ยค่ะ

แกก็ตอมใจนะประมาณนั้น
ประมาณว่า เสียลูกสาวมาได้ ระยะหนึ่งแล้ว
ซึ่งคือถามว่าคนแก่เนอะ
ว่าแล้วเขามาอะไรให้เราบ้างไหม

ผมไม่ได้ซีเรียสกับการจะมาชดเชยค่าเสียหายหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมผมจะ
ผมจะคุยถึงเรื่องความเป็นมนุษย์มากกว่า
ไม่ใช่ว่าจะเอาน้องสาวมาเป็นตัวตั้งแล้วมาคำนวณเป็นตัวเลขไม่ใช่

ถ้าเกิดว่าผมก็ได้ขับเป็นคนขับ
แล้วคนขับเป็นน้องสาวผม

ผมตรงนี้มากกว่าที่อยากให้สังคมเขารับรู้
ผมก็คิดว่าผมคิดว่าไม่ใช่เคสผมคนเดียวหรอกครับ

มันต้องมีเยอะแยะมากมายก่ายกองที่ไม่ได้ความเป็นธรรมแบบนี้
แล้วเขาก็ปล่อยไปโดยเวลาอันเนิ่นช้า
เพราะว่าไม่มีเงินติดตามไม่มีใครที่จะพอรู้ว่าติดต่อใครได้ไหมอะไรไหม

ไม่รู้ขั้นตอนไปไปทวงไปถามจากใครได้บ้างหรือว่าให้รออย่างเดียว

แล้วเวลาสู้คดีผู้เสียหายต้องใช้ใช้เงินสู้ด้วย

ต้องใช้เงินทั้งจ้างทนายทั้งวางสารทั้งเดินทางไปศาลจนกว่าจะจบเรื่อง
แล้วก็ต้องมารอลุ้นว่าสารจะตัดสินว่ายังไง
ทุกครั้งมีการไก่เกลี่ยตลอดแล้วก็คดีนี้ก็ต้องรอผลคดีอาญาก่อน
ทุกอย่างก็ต้องรอตามกระบวนการหมด
คุณแม่ค่ะคุณพัศกรคุณแม่เนี่ย มีลูกทั้งหมดกี่คนคะ

ที่เทียวไปเทียวมาคอยดูแลคุณแม่อยู่

หลังจากที่เกิดเหตุแล้วอันนี้ฉันขอถามเพราะว่าเทียบกับตอนเกิดข่าวของคุณแพรวาเนี่ยนะคะ
จะมีบางครอบครัวที่เจอลักษณะปัญหาคล้ายๆกันคือว่า คนในครอบครัวจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพทางจิตใจ เยอะนะคะ ครับครับ
แล้วก็บางครอบครัวมีผลต่อกายด้วยซ้ำ

คุณแม่ก็ป่วยอ่อนแอจากนั้นมา ครับผมเป็นโรคหัวใจเพิ่มมาอีก แต่ความดันนี่ก็เป็นเรื่องปกติของคนชราอยู่แล้ว

ทีนี้หลานชายค่ะหลานชายน้องสิบขวบตอนนั้น

หลังจากที่เสียคุณแม่ไปแล้วเนี่ยตัวสามีของคุณกัญญารัตน์และตัวของลูกชายอยู่กับคุณแม่ไหมคะ

ก็ไม่ได้ให้หลานไปอยู่เป็นเพื่อน

เพราะเขาก็ต้องกลับมานครสวรรค์ อยู่เหมือนเดิมนะคะครับผม

ทีนี้เกิดอะไรขึ้นกับสามีคุณกัญญารัฐคะ

ก็ไปลื่นล้มในห้องน้ำช่วงเช้า
ตื่นมาก็คือปกติเขาจะตื่นก่อนลูก อาบน้ำอะไรเตรียมของให้ลูกเสร็จแล้ว
จะขึ้นไปเรียกลูก ทีนี้เขาก็ล้มตั้งแต่น่าจะประมาณเจ็ดโมงเลยฮะ
จนลูกก็พ่อไม่ได้ขึ้นไปเรียกลูกตื่นมาประมาณเกือบเก้าโมงแล้ว
ก็มาเห็นพ่อนอนอยู่ในห้องน้ำก็ช่วยอะไรกันไม่ได้แล้ว
เสียชีวิตเลยเหรอ ตรงนั้นเลยครับ มีโรคประจำตัวอะไรป่ะคะ มีครับ
น้องเคยมีเยอะมาก ครับผมเขาเป็นคนร่างใหญ่เนาะอ้วน อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอีกราวสักกี่เดือน ปีหนึ่งครับผม
ขึ้นปีหกศูนย์นะ หกศูนย์ก็แปดธันวา หลานก็มาประสบอุบัติเหตุ
จากรถมอไซค์ครับผมกับมีคู่กรณีอยู่
แล้วคู่กรณีของหลานยังไงแล้วคดีหลานเป็นไงคะ
ก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกันครับผม อ่าแล้วนี่สอบสอบเลยไหมเรื่องหลาน
หรือยังหรือยัง ไม่ได้ยังนะเอาคดีนี้ก่อนนะยังยังครับครับผม
หลานก็โทษนะคะหลานเสียชีวิตที่เกิดเหตุเหรอคะ ที่เกิดเหตุเลยครับ
เดือนธันวาทั้งสามครอบครัวเนี่ยตายเดือนธันวาหมดเลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าขอคุยกับคุณแม่
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือจะถามสารทุกข์สุขดิบนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้ว่าจะอะไรหรอกนะ
ว่าคุณแม่เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ทีมงานได้ลองคุยแล้วก็พอไหวนะคุยพอไหวนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราคุยกันในสายนะคะกับคุณแม่นะคะ
คุณแม่ล่าดวงจิตค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ

ได้ยิน
แม่สุขภาพเป็นไงบ้างคะตอนนี้

เป็นไงมีปวดหลังปวดขาปวดอะไรบ้างไหม
ปวดขา ปวดขาที่ขาหักนั่นแหละ อ๋อ

ตรงอื่นมีเป็นจ๋ายังไงนะ

ฮะขาเดียวกัน จ้ะ สองครั้ง

จ้ะจ้ะ อ๋อ แล้ว

จ้าแม่กินข้าวได้เนอะ

อ่ากินข้าวอิ่มนอนหลับนะคะ
คุณแม่คุณแม่รู้ไหมว่าคุณภาสกรจะมา
ร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องสาวเนี่ยค่ะ
ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้คุณแม่รู้ไหม

คุยกันว่ายังไงบ้างจ๊ะแม่รอคดีนี้อยู่ด้วยหรือเปล่า
หรือแม่หมดใจแล้วไม่รอแล้วยังไงนะ

คุยกันก็สงสารลูกนั่นแหละ

อ่าคุณแม่ปกติแล้วเนี่ยทุกทุกปีใหม่
คุณกัญญารัฐลูกสาวเนี่ยจะขึ้นไปหาทุกปีเลยไหมคะ

ทุกปีเนาะคุณแม่เกิดวันที่หนึ่งมกราคมเหรอคะ
จ้ะ เคยพบได้ยิน
ก็คือทั้งฉลองปีใหม่ด้วยฉลองวันเกิดแม่ด้วยเนาะ

ปกติก็จะพาหลานไปด้วยทุกปีเลยไหมคะหลานชายเนี่ยค่ะ

ไปอยู่กันเวลาขึ้นไปหากันเนี่ยอยู่กันกี่วันคะ
สองสามวันเนี่ย
วันนะโอ้กินกันอิ่มน้ำสำราญเลยสิ
อืม
แม่จ๋าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย ความคืบหน้ามีใครไปบอกเราบ้างไหม
มีมีคนไปบอกสิ

มาบัวลอยใจแล้ว

เอาศพไป ที่
พยาบาลนะ จ้า อืมจบไปโรงพยาบาล พอดีเราไปไม่เจอ อยู่โรงพยาบาลแล้ว
มันตายแล้วไอ้ ลูกมันก็ขาหัก อืม ค่ะ ตามตาม
ปกติเวลาคุณกัญญารัฐไปหาแม่เนี่ยก็จะไปถึงไปเช้าที่บ้านแม่ช่วงรุ่งสางเนี่ยเนาะ
ตีสี่ตีห้าประมาณนี้ใช่ไหมคะจ้ะจ้ะอ่า
แม่จ๋า ในเรื่องของคดีค่ะคดีตามปกติแล้วเนี่ย
ใครเป็นคนมาบอกแม่คะว่าถึงไหนแล้วใครเป็นคนมาเล่าให้ฟังคะ
คดีว่าเขาตัดสินอย่างนั้นแล้วนะเขาตัดสินอย่างนี้แล้วนะ

ไม่ไม่มีใครมาบอกอะ

ถึงไหนก็ไม่รู้

แม่แล้วมีมีทางฝั่งคู่กรณีนะคะคู่กรณีก็หมายถึงทางทางตัวคนขับรถตู้นะคะ
หรือว่าบริษัทของรถตู้เนี่ยเขาได้โทรคุยหรือว่ามาหาคุณแม่บ้างไหมคะ
ไม่ไม่มาเลยอะไม่โทรเลย

เขามีส่งใครมางานของคุณกัญญารัฐบ้างไหมคะ

ไม่มีเนอะอ่าแม่
ทุกวันนี้ค่ะทุกวันนี้ก็จะเป็นลูกสาวอีกคนนึงที่คอยเทียวมาดู

เอาอย่างนี้จะบอกว่าตอนนี้คุณพาสกรนั่งอยู่ในรายการรายการที่ไทยรัฐนะคะ

คุยกันไว้ว่ายังไงบ้างไปตามให้หน่อย
หรือเอายังไงที่คุยกันไว้นะคะ
ที่คุยกันไหมเหรอ จ้ารู้ไหม
รู้ใช่ไหมว่าเขาจะมาร้องเรียนอะเนาะ

ใช่มันนานแล้วแล้วคุยกันไว้ว่าไงคะ

ก็ เขา ช่วย

มาแต่เช้านะ

กระทรวงยุติธรรมใช่ไหม ใช่

มีเจ้าหน้าที่เขาไปกันหลายคนแล้วไปนั่งคุยให้คุณแม่เล่าให้ฟังใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะอ่าแล้วเขาพูดกับแม่ว่าไงบ้างจ๊ะ
เขาว่าเขาจะช่วย

อืม เรื่องนานแล้วทำไมไม่ติดสักทีเขาพูด อย่างนี้ อืม อืมอืม
ใช่ไหมแม่ก็ว่ามันนานแล้วเนอะ

ตอนนี้คุณพาสกรก็ตามเรื่องให้อยู่นะคะ

ในรายการทีวีเราเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะคุยกับ
รองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะ

ก็จะได้ทราบว่าตกลงไปถึงไหนแล้วนะ

คุณแม่ดูแลสุขภาพนะคะ
จ้ะจ้ะ จ้าสวัสดีค่ะ

แหมถ้ายาวอีกหน่อยจะขอหวยเลยนะ
แม่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เนี่ยนะคะ
คุณภาสกรค่ะคุณแม่เองจริง

รู้สึกว่าเออหรือคุณแม่เข้าใจว่ามันจบไปแล้ว

ก็คือไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับ

เราไม่ได้มีเส้นสายเราไม่ได้มีเงินพอ

และอีกอย่างหนึ่งคือที่แม่ทวงถามมาเนี่ย
คือหลังจากที่น้องเขยเสีย

เพราะว่ามันเป็นสิทธิของ
ของลูกเขยกับของหลาน
แล้วทีนี้พอลูกเขยเสีย
เขาก็ถามผมว่าผมรู้เรื่องไหม

ไปถึงไหนแล้วแต่ผมมาได้

คดียังไม่จบเงินยังไม่ได้นะลุง

ตั้งแต่น้องเคยเสียตั้งแต่ปีหกศูนย์

ผมก็ไม่คิดที่จะมายื่นอะไรหรอก
คะตอนนั้น ก็คือพูดตรง
นะว่าผมไม่ได้มองเห็นความยุติธรรมในประเทศไทยมีเลย

มาวันนี้ก็เพื่อจะทวงให้คนอื่นเขาด้วย
ไม่ใช่ว่าทวงให้เฉพาะ แม่ผมหรือว่าน้องสาวผมนะครับ

กับการที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม

แล้วตัวหลานชายตอนก่อนที่เขาจะเกิดเกิดเหตุกับเขา
เขาคุยกับ กับคุณภาสกรว่ายังไงบ้างคะ
ก็คุยถึงเรื่องรูปคดีเหรอครับ

แต่ผมถามเขาไงว่าแล้วเรื่องแม่ไปถึงไหนล่ะ

ตามข่าวที่บอกว่าได้เงินจากพรบ
พรบนี่คือมันเป็นพรบที่คุ้มครอง
เหมือนกับการเสียภาษีตลอดนะครับผม

แล้วก็มีค่าทำทำศพ
ก็คือจำนวนนั้นตามกฎหมายจบ

พาไปที่กระทรวงยุติธรรม

ผมก็ไปตามขั้นตอนประชาชนธรรมดาคนหนึ่ง

ทีนี้ท่านท่านรองธวัชชัยก็สั่ง
ลงพื้นที่เลย ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ ครับ
คือจริงสำนักงานยุติธรรมพยาวโทรมาหาตั้งแต่ก่อนไปถึงกระทรวงแล้วฮะ

เพื่อจะได้ไปบ้านคุณยายว่าอยู่ตรงไหน
จะได้เข้าไปดูรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่เคยเป็นข่าวแบบนี้มาก่อน

แล้วเราก็อยากจะให้มันเห็นในกระบวนการว่า

ซึ่งส่วนส่วนใหญ่ขั้นตอนก็จะเป็นไปไปถ่ายถามว่าเรื่องมันเกิดอะไรยังไง

ซึ่งคุณแม่อาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดได้มากเท่าไหร่เนอะ

แล้วหลังจากนี้ครอบครัวเขาต้องทำยังไงคะ?
คือตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเอาเอกสารไปยื่นเพิ่มที่สำนักงานยุติธรรมพยาว
แล้วก็ในคดีนี้ก็จะให้ทางกระทรวงยุติธรรมติดตามดูซิว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไงบ้าง

แต่ว่าไม่ได้ไปก้าวล่วงแต่ตามมาดูว่ามันถึงไหนแล้วขั้นตอน
คือเอางี้อย่างเราเราชาวบ้านเราไม่รู้ไปกล้าถามใครนะ
เราไม่รู้ เข้าไปจะหาใครเขาจะเขาจะให้เรารู้หรือเปล่าเราจะไปถามใครล่ะใช่ไหม ครับ ใช่ครับ

ใช่ครับแล้วก็พอหลังจากตามเสร็จปุ๊บถ้าวันไหนที่สารมีคำสั่งให้ชำระเท่าไหร่ก็ตาม
กระทรวงยุติธรรมจะบังคับคดีให้ด้วย จะสืบทรัพย์ให้ ด้วย อ๋อ
ก็คล้ายกับคดีใหญ่ที่เพิ่งจบไปเลยที่กระทรวงยุติธรรมก็เข้ามาช่วยส่วนหนึ่ง

แต่อันนี้เนี่ยนะคะ ดิฉันนึกไม่ออกเลยอะเพราะว่าผู้เสียหายก็ไม่ได้รวมตัวกันเนาะ ครับผม
ใช่ไหมคะก็เลยไม่รู้ว่าเขาเองได้ตามด้วยหรือเปล่านะ
ผู้บาดเจ็บคนอื่นนะหรือว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งท่านนะคะ
ทีนี้อันนี้ถ้าอันนี้ถ้าตามเนี่ยมีผลกับเฉพาะครอบครัวของคุณกัญญารัตน์
หรือว่ามีผลกับทุกคนที่เกี่ยวข้องคะ
ทั้งหกครอบครัวที่ตามมันอยู่ก็ได้ผลทั้งหมดเลยครับเพราะว่ามันคดีเดียวกัน

คนคือเสียชีวิตสองบาทเจ็บห้าถูกไหม

แล้วก็อุทธรณ์ต่ออุทธรณ์ต่อได้หนึ่งล้าน

บาดเจ็บห้าเช่นเดียวกัน ทีนี้พอดีกาเอ่อ ปกติดีกาจะกินเวลาเยอะไหมคะ ใช่ครับ
มันก็ตอบยากอะครับไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่าแต่ก็หลายปีครับ
ซึ่งในเดี๋ยวนะเจ็ดแสนเนี่ยจบที่ปีพศอะไรคะ
ปีห้าแปด ล้านเจ็ดจบปีหกศูนย์ ห้าแปด หกศูนย์
นี่ราวๆสักอะ อ่าปีครึ่งสองปีอะราวๆนี้เนี่ยนะคะ สองปีแล้ว
ซึ่งไม่รู้เลยว่าจะจบปีนี้หรือเปล่าถูกไหม แต่แต่ระยะเวลาจะอยู่ประมาณนี้ป่ะคะ ใช่ครับ

แล้วแต่เลยว่ามันตอบไม่ได้เลยครับอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้
แล้วสมมุติว่าถ้าสมมุติมันมันมีข่าวออกมาแบบนี้แล้วสมมุติถ้าคู่กรณีเนี่ยนะคะ
หรือคู่ฟ้องกันเนี่ยนะคะเขาเห็นข่าวแล้วถ้าจะมีขั้น
ตอนการคุยไม่ต้องรอศาลตัดสินอันนี้ทันไหมหรือไม่ทันแล้ว ก็ก็ถ้ากระทรวงยุติธรรมจะช่วยเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้อีกรอบนึงเพื่อ ขอความเห็นใจก็สามารถทำได้เพราะว่านี่เป็นคดีแพ่ง สามารถเจรจากันได้ทุกขั้นตอน ค่ะ อ่า อ่าซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยนะคะมีครอบครัว แหมจะว่าครอบครัวผู้ประสบเหตุก็ไม่ได้เพราะไม่ได้รวมตัวกัน
เอางี้ค่ะคุณภาสกรพอทราบไหมว่าการติดต่อครั้งหลังสุดกับคู่กรณีในคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
คือพ่อเขาที่สามีเขาที่เป็นคนตายเขาเป็นคนเดินเรื่องทั้งหมด
เขาเคยเล่าหรือเขาเคยพูดให้ฟังไหมว่าเคยคุยกันเมื่อไหร่ติดต่อกันยังไง
ที่ผมรู้มาจากน้องเขยเนี่ยคือว่าเขาจะโอนเรื่องให้น้องเขยเป็นคนเดินเอง
เพราะว่าผู้เสียชีวิตอีกคนนึงญาติพี่น้องเขาก็ตะสีตะสาไม่รู้อะไรเลยครับ
งั้นเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวทั้งหลายทั้งปวงที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะขอคุยกันกับท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะ
จะได้ยินชื่อท่านบ่อยนะคะท่านรองปลัดธวัชชัยไทยเขียวสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคดีที่เกิดเหตุตั้งแต่ปีห้าสามที่เรารู้จักกันว่าเป็นคดีแพรวาเนี่ยนะคะ
แล้วก็มาทวงถามกันคือกลางปีหกสอง
เขารู้สึกได้แล้วที่สำคัญคือดันมาช้าที่แพ่ง
มันก็จะเป็นความรู้สึกตรงที่อย่างที่คุณพัศกรบอกคือ แหม
มันเป็นเรื่องของน้ำใจอะไรอย่างนี้นะใช่ไหมมันเป็นเรื่องของน้ำใจ
ซึ่งคุณภาสกรเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าไม่จริงๆไม่ได้ คาดหวังเนี่ยคือมัน
ก็จริงๆแล้วที่ผมรู้มาในสำนวนน่ะคือมันที่ผมเล่ามามันไม่ใช่
เขาก็ เขาไม่ได้หลงว่าเขาหลับในหรืออะไรเขาไม่ใช่ครับ

อ้าวแล้วจริงๆมันยังไงกันแน่ ก็ก็ก็
ก็ที่คนคนคนบาดเจ็บในในรถเนี่ยเขาให้การกับผม
ไม่ใช่ให้การเขาเล่าให้ผมฟังว่า
ทักท้วงเขาครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย

เราคุยกับท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะ รองธวัชชัยไทยเขียวค่ะ

ค่ะท่านรองค่ะโอ้โหรวดเร็วมากเลย
เจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดลงไปคุยกับคุณแม่แล้วเรียบร้อยที่พยาวนะคะ
แต่ทีนี้ที่ฉันถามแบบภาพรวมค่ะท่าน
คือตอนนี้สรุปที่รอแล้วเนี่ยคือรอคำพิพากษาสารดีกาในคดีแพ่งถูกต้องนะคะ

ซึ่งไม่คือจริงๆโดยสถิติเราไม่สามารถจะบอกผู้เสียหายได้เลยว่าโดยปกติแล้วจะรอช่วง
อย่างเช่นนะคะชั้นอุทธรณ์ต่อชั้นดีกาจะห่างกันราวกี่เดือนหรือกี่ปี
คือไม่มีสถิติที่แน่นอนว่าจะห่างกันประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ไม่สามารถบอกได้อย่างที่คุณรณรงค์เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
แต่ว่าทางศาลเองเนี่ยขณะนี้เขาก็มีสติมีการเร่งรัดที่เร็วขึ้น
เช่นคดีในศาลชั้นต้นไม่เกินหกเดือนไม่เกินอะไรเงี้ยเขาจะมีแนวทางอยู่นะครับ
แล้วในส่วนของขั้นตอนเนี่ยนะคะคือตอนนี้เนี่ยรอคำพิพากษาศาลแพ่งชั้นฎีกา
แต่ว่านะคะแต่ว่าสมมุติตอนนี้เป็นข่าวแล้วเกิดคู่กรณีอยากจะเจรจาพูดคุยกันอาจจะจบได้เร็วกว่ารอคำพิพากษาได้หรือว่าคุยกันได้ง่ายกว่าเนี่ยนะคะอันนี้ยัง
ยังสามารถจะคุยกันได้อยู่ไหมคะ

เพราะขณะนี้เราเราพยายามจะบอกว่าเราสามารถเข้าถึงอำนวยความยุติธรรมโดยที่ไม่ต้องร้องขอเพราะว่ากระทรวงยุติธรรมจะเข้าไปเอง
แต่ รายนี้มันเกิดมานานแล้วอย่างวันนี้เราเข้าเลย อ๋อ

แต่พอทันทีที่รู้ว่าทนายจะมายื่นเนี่ยยุติธรรมจังหวัดไปตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ ใช่ไปแล้ว

ก็จะเห็นอย่างประธานโทษนะก็ต้องเอ่ยขอขอกรณีของน้องแพรวา
จากเดิม ยี่สิบสี่ ล้านก็ไป สี่สิบสอง ล้านเป็นต้นครับ
ท่านรองคะตามปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้า ถ้าถ้าถึงชั้นศาลฎีกาแล้วเนี่ย
การที่จะให้ทั้งสองฝ่ายที่เป็นคู่กรณีคุย

มันจะยากแล้วไหมคะเพราะก็สู้กันมาถึงดีการแล้ว
เพราะว่าถ้าจะคุยน่าจะคุยกันตั้งแต่ช่วงอุทธรณ์
หรือว่าก่อนหน้านั้นซะด้วยซ้ำไปคือถ้าสู้ถึงดีกาแปลว่า
ก็ใช้กลไกศาลและคงไม่อยากคุยแล้วหรือเปล่าคะ
โดยหลักการเนี่ยของตัวคู่กรณีมักจะไม่ค่อยเข้ามาเจรจา
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยบางทีมันก็มีตัวแบบให้เห็น
และบางทีก็อาจจะทำให้คิดได้อะไรอย่างนี้นะฮะก็กลับมาคุยกัน
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมเนี่ยจะเน้นนโยบายเรื่องนี้ตลอดกระบวนการเลย
แต่ว่าอย่างกรณีของตัวนี้เราได้ไปพบคุณแม่
เราก็ได้อย่างน้อยเรื่องสิทธิ์ชดเชยผู้เสียหายในคดีอาญา
ซึ่งมันเลยเวลาไปแล้วแต่เราก็รับไว้นะครับ
แล้วก็เราคิดว่าที่แน่ก็คือนอกจากเรื่องไกลเกลี่ยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสารมีคำพิพากษาเสร็จแล้วเนี่ย
ทางกระทรวงยุติธรรมก็พร้อมที่จะออกค่าทนายความในการสืบทรัพย์ให้
แล้วทันที ที่คดีเข้าสู่กระบวนการบังคับคดีเนี่ย อืม
อุ้ยนี่ความหวังได้เยอะเลยนะคะคุณภาสกรค่ะ
เป็นเป็นครอบครัวที่เดินเรื่องของหนึ่งในสองของผู้เสียชีวิต
ในกรณีถ้าเกิดการเจรจาขึ้นได้หรือเรื่องจบได้ง่าย
เท่ากับว่าประโยชน์จะจะตกอยู่กับผู้เสียชีวิต
ขออภัยค่ะครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งท่าน
แล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกห้าคนด้วยหรือเปล่าคะ?
หรือเฉพาะกรณีนี้กรณีเดียวคะ
ไม่ไม่ครับก็ตามคำพิพากษาทั้งหมดนะครับทุกกรณีครับ
คำพิพากษาถึงตรงไหนก็ไปไปถึงตรงนั้นทั้งหมดแหละครับ
ไม่ได้แปลว่ามาร้องเรียนคนเดียวจะได้รับการจัดการคนเดียวไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ก็เราเราต้องเวลาเจรจาเนี่ยไม่ใช่เจรจาเฉพาะของของกรณีของคุณพัศกร
หรือกรณีของที่ทนายรณรงค์มานะครับเพราะว่าในคดีมีผู้เสียหายอยู่กี่ราย
เราก็พยายามที่จะช่วยดำเนินการให้ให้ทั้งหมด

ค่ะเอ๊ะท่านค่ะอย่างสมมุติเวลาถ้าสมมุติเกิดการเจรจากันได้จริงเนี่ยนะคะ
คนที่นั่งตรงกลางคือกระทรวงยุติธรรมเลยป่ะคะ

กระทรวงยุติธรรมก็จะช่วยลงไปไกลเกลี่ยให้นะฮะ
ถ้าได้ข้อยุติยังไงก่อนที่คำพิพากษาสารดีกาจะออกมา
เราก็จะเอาข้อยุติเนี่ยไปยื่นทางทางศาล
ให้ท่านทราบว่าได้ได้ข้อยุติอย่างไร

แต่ว่าจริงคุณจอมขวัญเรื่องพวกนี้มันมีเรื่อง

คดีแพ่งทั่วไปเนี่ยเป็นเรื่องเอกชนเอกชนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่
เพราะว่าเป็นเรื่องของเอกชนเอกชนแล้วมาใช้ภาษีของรัฐไป
บางคนสู้กันสิบยี่สิบปีแล้วก็ไปยอมความในศาลฎีกาก็มี
แต่ในกรณีของคดีอาญาซึ่งถูกละเมิดแล้วก็มีละเมิดมีค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย
ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเพราะบางคนเนี่ยได้คำพิพากษาใบเดียว
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมูลทรัพย์เกินกว่าหนึ่งล้านก็ต้องไปฟ้องล้มละลายไล่เบี้ยอะไรกันต่อเนี่ย
ซึ่งเราอยู่ในแผนปฏิรูปซึ่งอยู่ในแผนอยู่แล้วเนี่ย
จะต้องกลับมาดูกันว่าเราจะดูในกรณีนี้อย่างไรได้บ้างครับว่า
ถ้าในกรณีคดีอาญาที่มีการฟ้องละเมิดค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ย
เพราะว่ามันนานเกินไปบางคนก็รอไม่ได้เราจะทำยังไงได้บ้าง
อันนี้อาจจะต้องจัดเวทีสารเสวนาร่วมกันอีกทีครับ
อ่าค่ะท่านรองปลัดคะในส่วนของการร้องเรียนลักษณะอาจ
อาจจะใกล้เคียงกันหรือเหมือนหรือต่างออกไปคือไม่ใช่อุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยนะคะ
คือถ้าถ้าเขาดูแล้วเขาเขาดูในข่าวแล้วเขารู้สึกว่าเออใช่เขาก็มี ลักษณะปัญหาแบบนี้เหมือนกันเนี่ย
ก็คือเข้าตรงไปที่กระทรวงยุติธรรมของแต่ละจังหวัดได้เลยหรือเปล่าคะ
ได้ครับไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับ
สามารถไปติดต่อได้เลยให้คำปรึกษาข้อกฎหมายนะฮะ
เรามีทนายอาสาซึ่งนั่งประจำอยู่เรียกว่าคลินิกยุติธรรมอยู่ ประจำทุกวันเลย
แล้วก็ถ้าหากว่าเอ๊ะไปไม่ถึงเพราะบางคนเนี่ยมันไกลปืนเที่ยงนะ
ตัวจังหวัดก็ไม่เคยเข้าเนี่ยกดไปที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดฮะ
สิบหนึ่งสิบหนึ่งแล้วก็ตอบเจ็ดเจ็ดอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่อง
แล้วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะไปถึงจะไปถึงเจ้าของเรื่องทั้งหมดครับ ค่ะ
ท่านค่ะเดี๋ยวยังไงคดีนี้ถ้าถ้าฟังจากท่านประหลัดเอ่อ
ขออภัยค่ะท่านรองประหลัดเนี่ยคือดูไม่ดูไม่ยากคำว่าไม่ยากคือ
รับเรื่องแล้วเรียบร้อยจัดการให้แล้วเรียบร้อยแต่ทีนี้มันจะจบแบบไหน
อีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณภาสกรแต่อย่างไรก็แล้วแต่อันนี้ถึงมือ
รองประหลัดแล้วสบายใจแล้วนะนะคะท่านรองประหลัด
รบกวนท่านแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ ค่ะ ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ จริงๆนี่นึกอะไรไม่ออกกระทรวงยุติธรรมนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปรองปลัดท่านนี้ก่อนเลยนะ ใช่ไหมคะ ครับ ครับ ก็ต้องไปตาม
ยาสามัญประจำกระทรวงนะ อ่า ก็ต้องไปตามกลไกให้มันเกิด การขับเคลื่อน
คือท่านดูด้านนี้ท่านดูด้านนี้เพราะฉะนั้นจะได้ยินชื่อท่านบ่อย
นะคะแล้วก็ตอบสนองเร็วมาก ตอบสนองเรื่องเร็วมากทีนี้ครับ
เอ่อ ประเมินได้ไหมว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้กระทรวงยุติธรรมติดต่อให้นะคะ
จะมาคุยเหรอเพราะแพ่งถ้ารอถึงฎีกาแปลว่าก็คงรอจบศาลหรือเปล่า
ผมว่าระยะเวลามันอาจจะผ่านมาเจ็ดปีมันหลังจากที่มันออกนำเสนอข่าวไปเนี่ย
ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเห็นใจในเคสคดีของคุณแพรวา
เคสนี้ก็ไม่ต่างกัน ถ้าเรารู้สึกว่าเราผิด เราเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เราควรช่วยเหลือกันและกัน มันและตอนนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าได้เงินมา
ครอบครัวคนตายก็ไม่ได้ใช้เพราะตายกันหมดทั้งบ้านแล้ว
นั่นคือสิ่งที่มันจะต้องเดินหน้าต่อไปมันต้องแก้ไขให้ได้
คือถ้าจุดหนึ่งแล้วเราจะเดินหน้ากันในลักษณะแบบนี้เนี่ย
จะออกเป็นกฎหมายมาเพื่อเร่งรัดให้มันไวขึ้นก็ดี
แต่อย่างน้อยเราจะได้มีบทเรียนร่วมกันในสังคมว่า
ถ้าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นคุณต้องวิ่งไปที่กระทรวงยุติธรรม
เขาจะช่วยตามให้ ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจน
คุณไปกระทรวงเนี่ยเขาตามให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ท่านรองปลัดธวัชชัยรับอยู่หลายเรื่องนะคะคุณผู้ชมคือ
ก็จะได้ยินเสียงได้ยินชื่อท่านอยู่เรื่อยนะคะแต่
ไม่ได้แปลว่าทุกเรื่องจะจบเร็วและจบง่ายนะคะ
พอรับหลายเรื่องแล้วเรื่องแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันเลย
คุณภาสกรถามตรงไปตรงมาเลยว่าจริงแล้วพอออกมาแบบนี้
เอาเข้าจริงคิดว่ามันจะเร็วกว่าเดิมไหมหรือมันจะจบง่ายกว่าเดิมไหม
หรือจะได้คุยกันไหมกับคู่ฟ้องเนี่ยค่ะ
ผมมองว่าเขาคงไม่ค่อยคงไม่กล้าที่ออกมาหรอก
เพราะว่าตามสิทธิ์ตามกฎหมายของเขาแล้วนะ
อาจจะถึงต้องขั้นตอนสืบทรัพย์ หรืออาจจะถูกฟ้องล้มละลาย
เพราะอย่างที่ท่านทนายรณรงค์บอกว่า
ผ่านไประยะเวลา เจ็ดแปด ปีเนี่ยเขายังจะเหลืออะไรให้เราอยู่หรือเปล่า
เหตุผลนี้เหตุผลหนึ่งที่ทำไมต้องยืดเยื้อ

เอ่อ ไม่เป็นไร

คือไม่เป็นไรอย่างไรก็แล้วแต่เรื่องนี้มันถูกหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ถูกหยิบแล้วก็ถูกรับรู้โดยทางหน่วยงานราชการแล้วเรียบร้อย
ส่วนมันจะจบแบบไหนถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วแหละคุณทศกร

เดี๋ยว อันนี้ตามให้เขาตามให้อยู่แล้ว

คุณผู้ชมคะยังมีอีกหลายคดีนะคะที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้
อย่างกรณีคดีของข่าวคุณแพรวาเนี่ยก็

แล้วก็อย่างที่บอกนะคะสังคมมีส่วนช่วยมากในการเร่ง
สิ่งที่มันดูค่อนข้างช้าให้มันเร็วขึ้นได้
เพราะสังคมทวงถามว่าตกลงเราจะให้มาตรฐานแบบนี้
กับผู้เสียหายกับเหยื่อของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือนะคะ
เดี๋ยวรอดูดิฉันว่าไม่น่าจะยาก

วันนี้ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวและคุณแม่ก่อน นะคะ ได้ครับ
แล้วก็ขอบคุณทนายรณรงค์นะคะขอบคุณภาสกรนะคะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ